ไปต่อกันที่สาวเบลล่ารานีกันบ้างค่ะ
คนนี้สวยเซ็กซี่แต่ว่าชอบเซ็กซี่แล้ว

ล่าสุดเนี่ยเขามาเปิดเผยเรือนร่างว่า
แบมแบมไปดูซิว่าจะเซ็กซี่ขนาดไหนนะ

มีแฟชั่นเซ็ตแซ่บคู่กับคู่จิ้นมินพิชยานี่คุณออกมานะ
สาวเบลล่าก็เลยขอปล่อยทีเด็ดบ้างละกัน
ด้วยการโชว์เรือนร่างขาวจ้วนในชุดว่ายน้ำบางวิวเลยคุณ

เริงร่าริมสระกับนักแสดงรุ่นน้องสุดซีพัดพัดรัดฟ้านะคะ
แต่ว่าใครที่ล้างตารอว่าจะได้เห็นความเซ็กซี่ของนางเอกคนสวยหรือเปล่า
อาจจะต้องบ่นอุบเสียดายไปตามตามกันค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยขอโชว์แบบมีลิมิตนะ
เพียงแค่แผ่นหลังขาวเนียนเบาพอด้านหน้าไม่ให้เห็นนะจ๊ะ
โชว์รูปร่างสุดเฟิร์มให้เห็นก็ยังจะมีผ้าคลุมมาปิดช่วงขาเอาไว้นิดหนึ่งแล้วกัน
แถมยังต้องร้องเสียดายหนักมากค่ะ
เพราะว่าบางภาพที่เธอกำลังเล่นน้ำในสระอย่างสนุกสนานนะคะ
เธอทำอะไรสวมเสื้อคุม
เออปิดสมิดชิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคำสั่งมาจากหนุ่มสนิทคนไหนหรือเปล่า
บอกว่าอย่าเปิดวับแวมพี่ไม่ชอบหรือเปล่า

หนุ่มจะได้ลุ้นว่าเอ๊ะอะไรยังไงเนอะ
จริงเขาบอกความเซ็กซี่ของผู้หญิงมันไม่จำเป็นต้องเปิดไง
นี่ฉันว่ายน้ำใส่เสื้อคอเต่านะ
ปิดมิตรกับกางเกงวอร์มกางเกงวอร์มตอนมัธยม
อันนั้นไม่ใช่เรียกเซ็กซี่ อันนั้นเรียก ไม่ได้ว่ายน้ำแล้ว โอ้ยมันลุ้นเกินไป ให้ผู้ชายค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้น